คุณอาจจะเคยได้ดูหนังเรื่องคืนบาปพรหมพิราม แล้วคิดว่าเป็นนิยาย
คุณอาจจะเคยอ่านข่าวคดีพรหมพิราม และไม่เชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องจริง

ที่มีผู้ต้องหามากที่สุดคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของไท
ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
นางสำเนียงหญิงสาวสติไม่ดีได้ขึ้นรถไฟขบวนเร็วที่สามสิบเจ็ดเชียงใหม่กรุงเทพ
โดยขึ้นที่สถานีบ้านดารา จังหวัดอุตรดิตถ์แต่ไม่มีตั๋วเดินทาง
จึงถูกเจ้าหน้าที่ไล่ลงบริเวณสถานีพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก
ระหว่างนอนรอรถไฟเที่ยวต่อไปอย่างอ่อนล้าเพราะไม่มีเงินกินข้าว
ก็พบชายวัยรุ่นสองคนบอกว่าจะพาไปกินข้าวที่งานแต่งงาน
ซึ่งห่างจากสถานีพรหมพิรามประมาณ สามร้อย เมตร
แต่คนร้ายในคราบนักบุญกลับพาเธอเดินเข้าไปในไร่ข้าวโพด
แล้วเรียกเพื่อนอีกสองคนช่วยกันฉุดลากเข้าไปข่มขืนทีละคน
จากนั้นเหล่าชายหนุ่มจากทั่วหมู่บ้านต่างพากันมารวมตัวเรียงคิวข่มขืนนางสำเนียง
การชำเราดังกล่าวดำเนินไปกว่า สอง ชั่วโมง
และแม้ว่าเธอจะร้องขอความช่วยเหลือเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครกล้าเสี่ยงเข้าช่วยเหลือเธอ
เพราะในหมู่คนที่มาร่วมลงแขกในครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ชาวบ้านทั่วไป
แต่ยังมีลูกหลานคนใหญ่คนโตมาร่วมข่มขืนด้วย
จนกระทั่งนางสำเนียงถูกบีบคอตายระหว่างถูกข่มขืน
หนึ่งในผู้ก่อเหตุที่ทุกคนขนานนามเขาว่าเป็นเจ้าพ่อ
ได้สั่งผู้ที่ร่วมชำเราตรงนั้นให้ช่วยกันแบกศพผู้เสียชีวิต
ไปวางไว้บนรางรถไฟโดยเจาะจงให้รถไฟทับตรงอวัยวะเพศ
เพื่อทำลายร่องรอยการกระทำชำเรา
หลังจากนั้นไม่นานรถไฟขบวนเชียงใหม่พิษณุโลกก็ได้แล่นมาทับร่างนางสำเนียง
จนร่างกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง
กลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทำการหิ้วศีรษะนางสำเนียงไปทิ้งทางทิศตะวันตก
ห่างจากทางรถไฟไป ยี่สิบ เมตร เพื่อทำพิธีไสยศาสตร์
พิธีนี้ทำขึ้นเพื่อสะกดวิญญาณของหญิงสาวผู้เสียชีวิต
หลังการตายตำรวจเข้าดูที่เกิดเหตุจากการพบศพหญิงสาวนิรนาม
แต่เนื่องจากข้อมูลจากผู้เสียชีวิตมีเพียงน้อยนิด
นางสำเนียงจึงกลายเป็นเพียงศพไร้ญาติที่ไม่มีใครในพรหมพิรามรู้จัก
ตำรวจจึงไม่สืบสวนต่อและยุติคดีว่าเป็นอุบัติเหตุ
เหตุการณ์นี้ถูกตีข่าวลงหนังสือพิมพ์แค่เพียงคอลัมน์เล็ก
แต่แล้วข่าวอุบัติเหตุธรรมดาในช่องเล็กๆบนหนังสือพิมพ์เดือนกรกฎาคม
ก็มาสะกิดต่อมสงสัยของสันติเสวตวิมลหัวหน้าข่าวสังคมและบันเทิง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐในช่วงเวลานั้นให้ตั้งข้อสงสัยขึ้น
หากเป็นการพลัดตกรถไฟทำไมสภาพศพจึงดูผิดธรรมชาติ
หากเป็นการฆ่าตัวตายผู้ตายจะมีสาเหตุอะไร
แล้วถ้ามีเงื่อนงำมากกว่านี้ล่ะ
คำถามมากมายถูกตั้งขึ้นมาจนตัวเขาต้องเดินทางมาที่จังหวัดพิษณุโลกด้วยตัวเอง
และรวมทีมกับนักข่าวท้องถิ่นของไทยรัฐ ร่วมกันขุดค้นหาความจริงขึ้นอีกครั้ง
แม้ในช่วงแรกชาวบ้านจะไม่ให้ความร่วมมือใดๆกับเขาเลย
แต่นายสันติและพรรคพวกก็ยังไม่ลดละที่จะสืบสวนด้วยตัวเองกันต่อ

คงมาถึงขีดจำกัด พวกเขาคงแบกรับเรื่องนี้ต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว
ชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คน จึงได้เข้าร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวท้องถิ่นของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ และได้
จริงทั้งหมดให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐฟังว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการร่วมกันฉุดหญิงสาวคนหนึ่งไปข่มขืนจนถึงแก่ความตายแล้วนำร่างไปทิ้งให้รถไฟทับเพื่ออำพรางคดีซึ่งจากคำให้การของชาวบ้านจำนวนผู้ก่อเหตุมีมากถึงสิบเจ็ดคน และในที่สุดนายสันติและทีมข่าวไทยรัฐประจำจังหวัด

ตลอดจนเด็กวัยรุ่น ผู้ต้องหาที่เด็กที่สุดมีอายุเพียง เก้า ปี และมากที่สุดคือ หกสิบห้า ปี ในเวลานั้นแทบทุกบ้านที่มีผู้ชายก็คือถูกเชิญตัวมาสอบสวนกันทั้งหมด
บางก็ให้การสารภาพ บางก็ให้การปฏิเสธ บางคนว่าเห็นเหตุการณ์ บางคนว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
ท่ามกลางเสียงที่แตกไปหลายทางแต่นี่ก็เป็นการยืนยันแล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นเหตุการณ์รุมโทรมฆ่าอำพรางศพที่คนจะต้องจดจำไปอีกนานหลายสิบปี
พันตำรวจเอกสมชัยชัยเวชยังระบุอีกว่าระหว่างสืบสวนมีผู้ต้องหาบางคนข่มขู่พยานให้ปิดปากเงียบ
โดยพบจดหมายข่มขู่ว่าจะจับพยานขึงพืชขวางรางรถไฟเหมือนผู้เสียหาย
ในช่วงสืบสวนนั้นเรียกได้ว่ามีความซับซ้อนวุ่นวายเป็นอย่างมาก
และในที่สุดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ การสอบสวนของตำรวจก็เป็นอันยุติลง
เมื่อสรุปผู้ต้องหาในคดีข่มขืนและฆ่าได้ทั้งสิ้น แปด คน
และปิดคดีนี้โดยตัดสินโทษจำคุก สิบห้า ปี แก่ผู้ต้องหาแค่ แปด คนนี้เท่านั้น
โดยผู้ต้องหาคนอื่นๆถูกปล่อยตัวกลับเนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอ
บนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเองก็ได้มีการลงภาพใบหน้าและชื่อของผู้ต้องหาในคดีทั้งหมด แปด คน
และมีสกู๊ปพิเศษเล่าถึงการกระทำอันเลวร้ายของผู้ต้องหาทีละคนอย่างต่อเนื่องในเดือนกันยายน
และถึงแม้ว่าคดีจะถูกปิดไปเป็นเวลากว่า สี่สิบ ปีแล้ว
แต่ก็ยังมีปมปริศนาอีกหลายอย่างที่ไม่เคยได้รับการพิสูจน์
ยังมีอีกกี่คนกันที่ร่วมกันก่อเหตุอื้อฉาวในวันนั้น
ยังมีอีกกี่คนกันที่หลุดรอดจากการตัดสินโทษในวันนั้น
ต่อให้สังคมจะอยากรู้ความจริงมากแค่ไหน
แต่ในทางกลับกันชาวพรหมพิรามกลับต้องการให้ผู้คนลืมเลือนฝันร้ายครั้งนั้นสักที
คดีนี้ทำให้ชาวอำเภอพรหมพิรามถูกมองในแง่ลบมาจนถึงปัจจุบัน
แม้ว่าชาวบ้านในพื้นที่เองต้องการลบคำก่นด่าที่ชาวพรหมพิรามถูกเหมาจากคนภายนอก
แต่สำหรับคนภายนอกก็ยังคงจำเรื่องราวสุดอื้อฉาวที่เกิดขึ้นที่นี่ได้ดี
มันยังคงเป็นเหตุการณ์ที่ทั้งสะเทือนใจและเตือนใจคนไทยเรื่อยมา
แม้เวลาจะล่วงเลยมากว่า สี่สิบ ปีแล้วก็ตาม